สามีไหมคะ เรารู้ไหมว่าสามีของ

เนี่ยค่ะ เสียใจไหมพี่ พี่เคย รู้ไหมว่า ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาเคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะ พี่เสียใจไหมคะพี่อยากพูดอะไรไหมคะพี่
ตอนนี้ลูกสาวเรา ไปขึ้นสวรรค์แล้วพี่มีอะไรจะพูดกับลูกสาวเราไหม
เราคลอดมากับตัวเองเลยนะพี่
ลูกสาวน่ารักคุณพี่กำลังวัยน่ารัก

มาบอกลูกสาวพี่เนี่ย สรุปลูกป่วยหรือว่ายังไงอะคะสาเหตุที่เรานำนำเด็กไปไปฝังไว้อะค่ะ เราเป็นคนซื้อไปซื้อปูนเองใช่ไหมคะพี่ เสียใจไหมคะกับสิ่งที่เราทำลงไปอะค่ะ พี่ช่วงที่น้องเสีย

ใช่ไหม เราอยากเราอยากจะพูดอะไรไหมคะพี่ เราเสียใจไหมคะ

พี่ชี้แจงได้นะคะ พี่พ่อค้าลูก
ทราบจากรายงานจากบชนว่าจับกลุ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะขยายผลอยู่
ก็ท่านผู้บัญชาการนครบาลก็คงจะรีบไปดำเนินการนะครับ
เชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้หลายหลายคนละ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยวคงจะมีการรายงานทุกระยะนะครับ

พี่เสื้อส้มเมื่อวานสัมไปแล้วเนาะ เมื่อวานสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะ

เมื่อก่อนมันจะมีเฉพาะตรงนี้นะมั้ง
ทำ เมื่อก่อนมันจะมีเฉพาะตรงนี้นะมั้ง เนี่ยมาทำ